ในท้องที่สพแม่ปิงที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
คุณผู้ชมจู่มีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้าไปในร้านขายยา
ไม่ได้ไปซื้อยานะคะเอามีดพับไปด้วย
แล้วเอามีดอันนั้นไปจี้ชิงทรัพย์คนที่เป็นเจ้าของร้านขายยาค่ะ
เฮ้ย ถ้าเสียงดังจะแทงยับเลยแค่นี้ก็หัวใจหล่นตะตุ่มแล้ว
ผู้หญิงกรี๊ดขึ้นมาเลยอะ โอ้โห
คือพยายามบอกให้ผู้หญิงเสื้อม่วงใจเย็นคนร้ายบอกว่าไม่เอาบัตร
จะเอาแต่เงินสดไปนั่นนะคะแล้วสุดท้ายเอื้อมไปหยิบเงินสด
ในกระเป๋าจริงด้วยนะคะแล้วได้เงินไปแล้วก็ออกไปจากร้านขายยาตรงนี้เลยค่ะคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้มันเกิดช่วงค่ำของวันที่ สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ
กล้องวงจรปิดภายในร้านขายยาในพื้นที่ตำบล
ทีนี้หลังเกิดเหตุเนี่ยตำรวจสภแม่ปิงก็เร่งแกะรอยคนร้าย
กระทั่งที่สุดแล้วจับได้นะคะ

จับได้นี่ จับกลุ่มคนร้ายได้ที่หอพักที่หางดง
เมื่อวานนี้ทราบชื่อคนร้ายผู้ก่อเหตุหนีหมวกกันน็อกใบนี้แหละค่ะ

คนก่อเหตุชื่อว่าคุณอรงกรพดุงพันธ์อายุสี่สิบแปดปี
เจ้าตัวสารภาพบอกว่าก่อเหตุจริง
รับอย่างนี้แล้วเอาตัวไปโรงพักเลยค่ะไปสอบสวนต่อนะคะ
ลงกรเล่าบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์ไปดูลาดเหลาก่อนนะ
แล้วก็เห็นว่าในร้านมีเพียงผู้เสียหาย
เป็นผู้หญิงอยู่ลำพังไงพอสบโอกาสปุ๊บเดินเข้าไปเลย
ไปใช้อาวุธมีดพับข่มขู่ชิงทรัพย์
ลงกรบอกว่าได้เงินสดไปกว่า หกพัน บาท
แล้วก็หลบหนีไปเอาเงินไปซื้อโทรศัพท์มือถือ
แต่ตำรวจไม่ปักใจเชื่อเพราะไปสอบปากคำผู้เสียหายเหมือนกัน
ชื่อว่าคุณสุดารัฐอายุวิวัฒน์นะคะเธอบอกว่า
ไม่นะอลงกรเอาเงินไปหมื่นกว่าบาท
แต่อลงกรบอกว่าเอาไปหกพันกว่าบาทนะคะ
ทีนี้ไปตรวจสอบประวัติอลงกรค่ะปรากฏว่า
เคยถูกดำเนินคดีลักทรัพย์แล้วก็ชิงทรัพย์มาแล้วหลายครั้ง

เบื้องต้นตำรวจมีการแจ้งข้อหาคืนลักทรัพย์ในเวลากลางคืนโดยมีอาวุธ
และใช้ยานพานะเพื่อกระทำการผิดนะคะ
พร้อมกับนำตัวส่งไปดำเนินคดีอลงกร

ถ้าเกิดว่าข้อมูลว่าเข้าออกคุกเป็นว่าเล่นแบบนี้เนาะ